คุณผู้ชมครับไปดูข่าวนี้น่าเห็นใจคุณลุงมาก
คุณลุงเนี่ยเป็นคนเก็บของเก่า
มีจักรยานยนต์พ่วงข้างอยู่คันหนึ่ง
ปรากฏว่าเอามาจอดนั่งดื่มเหล้าที่สาราพักริมทาง
เมาหลับตื่นมา หายจ้อยครับ

รถจักรยานยนต์พ่วงคันนี้ทำอะไรคุณลุง

นี่คือคุณลุงสุทัศน์ประดิษฐ์ปัญญานะครับ
อายุห้าสิบแปดปีท่านมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ร้องไห้ไม่หยุดต่อหน้านักข่าวกับ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะฮะ
คืออย่างนี้คุณลุงสุทัศน์เนี่ยเล่าบอกว่า
คืนวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา

จึงขี่รถจักรยายนพ่วงข้างออกจากบ้านมา
มานอนที่สาราพักผู้โดยสารริมทาง

จากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งปั่นจักรยานมานะ

ดื่มไปดื่มมาปรากฏว่า

หลับไปครับตื่นมาอีกทีรถจักรยายนพ่วงข้าง

น่าจะจูงมอเตอร์ไซค์จูงจักรยานมาเนี่ย

นี่ครับทิ้งคันนี้ไว้ให้นะฮะ
มันนอนอยู่ในสาราเนี่ยนะครับ

จักรยายนพ่วงข้างมันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายจริง

ถ้าไม่มีรถคันนี้แล้วที่ร้องไห้เนี่ย
ไหมให้มันเอามาคืนให้ไหม อยากบอกอยากเอาแล้วด้วยเงินผมไม่ผมมีนายินเลย ครับ ไม่มีรถแล้วคุณลุงจะทำมาหากินยังไงคราวนี้ ผมไม่มีเงินซื้อด้วย แก่แล้วเขาไปจ้างทำงาน อืม ถ้าโจรมันดูอยู่คุณลุงอยากบอกอะไรมัน เมื่อเมื่อคืนกูซื้อข้าวกิน
มึงลักขโมยรถกูอีก อืม ไม่น่าทำเลย

คือทีมข่าวไปที่บ้านของคุณลุงสุทัศน์ด้วยนะครับ
อยู่ในตัวเมืองอุดรธานีนั่นแหละ

ไปเจอป้าทองป่นอายุห้าสิบแปดปีเป็นภรรยาแก
เล่าบอกว่าครอบครัวยากจนคุณนักข่าว
สามีเนี่ยลุงสุทัศน์เนี่ยแต่เดิมเนี่ยทำงานก่อสร้างแต่เลิกทำแล้ว

ก็เลยเก็บเงินที่ได้จากบัตรคนจนเอามาซื้อรถจักรยายนพ่วงข้าง
ใช้ทำมาหากินแต่ก็ยังไม่พอส่งหลานเรียนหรอกนะ
ก็เลยต้องเอาบ้านไปจำนองกับนายทุนเอาไว้เพื่อจะหาเงินมา
วันเกิดเหตุเห็นว่าสามีดื่มเหล้าก็บ่นไง
บ่นแต่ที่บ่นเพราะเป็นห่วงไงไม่อยากให้ดื่มเหล้ามาก
แต่สามีโกรธครับโกรธปั๊บออกไปนอนนู่นออกไปนอนสาราน่ะ
กระทั่งถูกขโมยรถไปสามีโทรกลับมาบอกวันนี้หายงอนแล้วบอก
มาแจ้งความนะรถหายเนี่ยกำลังออกตามหารถ
แต่จะบอกว่าหายแล้วซื้อใหม่ได้คือเมียพูดแบบนี้
แต่สามีไม่ฟังครับนะฮะลุงสุทัศน์ไม่ฟัง
จะออกตามหาให้ได้จนกว่าจะเจอ
ป้าทองป่นยังบอกอีกว่าถ้าคนร้ายดูข่าวนะเห็นใจเถอะ
นะฮะวิงบอลอีกคนนึงเมื่อกี้ลุงสุทัศน์วิงวอนแล้ว
นี้ป้าทองป่นบอกเอามาคืนเถอะ

เห็นใจลุงสุทัศน์เลยเห็นบอกจะไปทำงานอย่างอื่นก็ไม่ได้แล้วอะ